ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
แต่ละหน่วยงานก็มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความสนุกสนาน
ทีมแพทย์และทีมพยาบาลเขาก็ไม่น้อยหน้านะคะ
ในโรงพยาบาลขอนแก่นมีการจัดเต้น
ของเหล่าแพทย์และพยาบาลกันหน่อยค่ะ
ที่โรงพยาบาลสุดยอดเลยนี่ยอดฮิตมากเลย
เดี๋ยวไปดูรีลาของเราแพทย์และพยาบาลกันหน่อยค่ะ

เห็นแล้วอยากป่วยเลย
Tine și o să avem gal o iubire ca în filme. โอ้โห น่ารักไหมคุณ ที่เห็นอยู่เนี้ยคือทีมแพทย์และพยาบาลของ เห็นแล้วอยากป่วยเลย
รงพยาบาลขอนแก่นกว่า ห้าสิบ คนเลยนะคะ
นำมาโดยแพทย์หญิงนาตยามิล

กำลังโชว์สเต็ปการเต้นประกอบเพลง

เพื่อสร้างความสุขสนุกสนานค่ะ
บอกว่าญาติผู้ป่วยในโรงพยาบาลบางคนเห็นนะอดใจไม่ไหวอืม
ลุกขึ้นมาออกสเต็ปเต้นตามก็มีเหมือนกัน นะคะ ก็ ถือว่าได้ออกกำลังกาย
ใช่แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
นี่น่ารักไหมคุณเอาคุณเต้นตามทำไมเนี่ย บรรยากาศมันน่าชวนเต้น
ซะเหลือเกิน ถ้าไปเชื่อว่าหาย ป่วยแน่ๆเลย ช่วงนี้คุณดูป่วยๆไปโรงพยาบาลไหมคะ ค่ะ
ป่วยแน่เลยนะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะว่าทางรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ย
เขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้างค่ะ สำหรับการทำกิจกรรม
การออกกำลังกายโดยใช้เพลงเต้นของโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางโรงพยาบาล
อยากจะให้ประชาชนทั่วไปมีความสนใจในการออกกำลังกายกันด้วยความสนุกสนานนะคะ
การออกกำลังกายนั้นทุกท่านก็ทราบดีกันอยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่ดีในการช่วยป้องกันโรคต่างๆนะคะ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกๆท่านมาร่วมกันออกกำลังกายง่ายๆด้วยการเต้นนะคะ
แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อสุขภาพค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ทางทีมแพทย์และพยาบาลแต่ละแผนกเขาจะมีการจัดเวรเวลากันเข้าไปเต้นผ่อนคลายให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลด้วยนะคะ
จะได้มีความสุขผ่อนคลายคลายความเครียดกันไปนะจ๊ะในช่วงส่งท้ายปีเก่าแบบนี้